เสิร์ฟความหวานให้เบาหวานขึ้นตากันไปเลย

ต้องบอกว่าเป็นแฟนหนุ่มที่มีฐานะร่ำรวยนะ
เพราะถ้าไม่ร่ำรวยจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะมอบสินสอดมูลค่าสิบล้าน

แถมยังยกหุ้นเรือลำใหม่ราคาสิบสองล้านให้กับเธออีกด้วย
หนุ่มคนนี้ชื่อว่าบอมธรรมรัฐนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนักข่าวก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานแถลงข่าวด้วย
และบรรยากาศเขาบอกว่าเป็นการแถลงข่าวแบบล่องเรือกันไป
นักข่าวก็ได้ไปร่องเรือกับเขาด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะคุณ
แต่เห็นแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ

จะรู้ว่ากว่าจะได้สามีรวยแบบนี้
แท็ตเอวิตาเนี่ยต้องไปล้างซ่วมเก้าวัด ฮะ
ที่สำคัญแต่งแล้วเนี่ยยังไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ
เพราะว่าหมอดูคนดังเขาทักมาว่า
จะมีอาถรรพ์สวยอย่างเดียวไม่พอนะ
จีบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
เราติดตามผลงานตั้งแต่เขาเล่นละครเรื่องแรกครับ

คุยกับใครก็ผิดหวังอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ปลงแล้วว่าเอ๊ะทำไมเราแบบไม่มีความสุขเรื่องความรัก
ก็มีคนแนะนำว่าสงสัยทำกรรมมาเยอะ
ต้องไปทำบุญในการล้างห้องน้ำเก้าวัด
ตอนนั้นเราก็แบบก็ลองดูเนอะ
ถ้าไม่ได้คู่ก็อย่างน้อยก็ได้ทำบุญ

ทำจริงแล้วก็วันนี้
อย่าบอกนะว่าได้เป็นพี่บอมมาเลย

คือมันไม่ใช่ว่าเราทำอะไรเรื่องหนึ่งแล้วจะได้เจอเขา
แต่นะคิดว่ามันคงต้องทำอะไรดีมาหลายเรื่อง
ได้เจอเขาในวันที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขมาก

ความเชื่อค่ะไม่กล้าเสี่ยงกับหมอดูจริง
เขาก็บอกว่าอย่าดีกว่าอย่างคุณพ่อคุณแม่นัทเองเนี่ย

ก็ตั้งใจว่าถ้าในชีวิตมีโอกาสได้แต่งงาน
ก็จะรักษาความสัมพันธ์ให้ดีแล้วก็จะไม่หย่า
เป็นไงสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องมูเตรูเขาด้วยนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ
อยู่ที่จิตใจนะเธอเนี่ยคิดดีทำดี

แต่เรื่องสินสอดอันนั้นก็แหมถือว่าเป็นของแถมที่มาได้แล้วกันนะคะ
เพราะว่าเจ้าบ่าวเขาเนี่ยรูปนะคะก็หล่อนะคะ

บอกว่าคุณแน็ตเองเนี่ยเขาบอกว่าถึงเขาจะเป็นสายมู
เขามีแบบเป็นมูเตรูที่มีสตินะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการล้างห้องน้ำ
เก้าวัดที่เธอบอกเนี่ยนะจริงแล้ว
มันก่อนหน้าที่จะมาเจอกับคุณสามีเนี่ย
นานมากแล้วมันทิ้งช่วงนานมากแล้ว
แต่ว่าเธอเองก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่เจอเขา

พอคิดแบบนี้ปุ๊บสิ่งดีก็เข้ามาในชีวิตเลย
ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะคุณผู้ชม